เราป่วยเนี่ยนะเราก็อยากให้มีคนคอยเฝ้าคอยดูแลถูกไหม
นะครับแต่ว่าคุณลุงท่านนี้นะฮะท่านป่วยแต่ว่าคนที่เฝ้า ไม่ใช่คนสิ
เธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วัน ดวงดี ดวงดีคือชื่อหมาพันธุ์ไทยตัวนี้ฮะ
มันเดินอยู่รอบเตียงผู้ป่วยสักพักก็ขึ้นไปเกาะขอบเตียง
แล้วเลียมือเจ้าของของมัน มันส่งแววตา แสดงความรักนะฮะ
คือคุณลุงเนี่ยป่วยมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
น้องหมามันก็แอบตามมาด้วยพอมาถึงนะลุงบอกให้ดวงดี
รออยู่ที่รถนะแต่มันไม่รอครับมันไม่รอ
มันเห็นเจ้าของนอนอยู่บนเตียงมันไปเฝ้าแบบนี้เลยนะฮะ
มันตามเข้าไปในห้องรักษาเนี่ยตอนหมอเรียกอะนะ
มันตามเข้าไปในห้องรักษาด้วยพยาบาลก็พยายามเข้าใจมันนะนะครับ
ไม่ไล่มันออกไปไอ้เจ้าดวงเดียวก็นั่งรอจ้องไปที่เตียงเนี่ย
แบบไม่คลาดสายตาคือถ้ามันพูดได้เนี่ย
คนก็บอกว่ามันคงจะถามว่าเจ็บมากไหมป่วยมากไหมล่ะเจ้านาย
นะฮะชาวเน็ตบอกว่านี่แหละสาเหตุที่
หมาเนี่ยมันแสดงการกระทำออกมากับเจ้านายเนี่ย
ด้วยความรักแบบนี้แหละครับนี่แหละครับเจ้าดวงดีฮะ